ไหนคุณชนะพูดถึงเรื่องสาระความรู้ที่ดีมีประโยชน
ฉันก็ขอเล่าในเรื่องของสิ่งใกล้ตัว

เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นขยะติดเชื้อ
ที่แต่ละวันมีปริมาณมากขึ้น
กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกมานะว่าเดือนเมษายน

มากขึ้นถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตันต่อวัน

เยอะขนาดนี้แล้วเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นคนเก็บขยะหรือเราเราเอง
จะมีวิธีกำจัดหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องอย่างไร
วันนี้ติดตามกับชิสามาแชร์

เป็นขั้นตอนมันเป็นขั้นตอนการทำแต่จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าคือ
ขยะติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่แค่หน้ากากอนามัย

คือหน้ากากอนามัยก็ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อเหมือนกัน
ถ้ารวบรวมข้อมูลมานะคะ
นับตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนเนี่ย
ขยะติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่สิบจุดเก้า ตันต่อวัน แต่ถ้าพูดถึงแค่เดือนเมษายนเดือนเดียวนะ เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตันต่อวันอะ โอ้มันเยอะขนาดไหนล่ะเทียบกับช้างแล้วกันน่าจะ พอนึกภาพอืม อา ครับ อุ๊ย

ใช่ค่ะช้างตัวเต็มวัยเนี่ยคุณผู้ชม
ตัวเต็มวัยเชือกนึงเนี่ยประมาณหกตัน
เพราะฉะนั้นก็สามสิบเชือก
นะแล้วถ้าหากสโขบเล็กลงมา
ย่อลงมาแค่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะ
จะมีขยะติดเชื้อจากสถานพยาบาลรวมถึงบ้านเรือนเฉลี่ย

หน้ากากอนามัยคุณลองคิดดูดิมันเบาๆจะตาย
แต่พอมันมารวมให้แบบเยอะเป็นตัน มันต้องเยอะมากนะ มันจะกี่ล้านชิ้นถูกไหมคุณ
เออทีนี้เรื่องนี้เขามีการถกมีการคุยกันเลยนะคะ
ในงานเสวนาโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัย
ได้ให้แนวทางการจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อในครัวเรือนหรือชุมชน
บอกมาสามขั้นตอนดั้งต่อไปนี้อันนี้เริ่มจากในชุมชนก่อนนะคะ
ทางผู้นำชุมชนหรือว่าคนในพื้นที่ให้เก็บรวบรวม
แล้วก็ทำลายขยะติดเชื้อโดยการนำใส่ถุงขยะสองชั้น
คือชั้นแรกเนี่ยให้ใส่ไปก่อนใส่ขยะเข้าไปก่อน
แล้วก็ราดน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์หรือว่าพวกสารโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์
ลาบลงไปแล้วก็ซ้อนอีกถุงหนึ่งมัดปากให้สนิท
แล้วก็ฉีดพ่นด้วยสารฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งค่ะ

ขั้นตอนที่สองทำยังไงต่อยังไงหยิบมันเอาไปวางไว้ในจุดที่เขาจัดให้ทิ้ง
จะมีถังขยะแบ่งเป็นสีสีหรือเป็นจุด
นำไปทิ้งอย่างถูกต้องค่ะสุดท้ายตัวเราเองนี่แหละค่ะ
ล้างมือล้างไม้ให้สะอาดด้วยสบู่อย่างนี้ดีสุดเลย
ถ้าไม่สะดวกก็ใช้เจลแอลกอฮอลหรือสเปรยแอลกอฮอลไปก่อน
แต่ทีนี้สำหรับประชาชนคนทั่วไปอย่างเรายังไง
จริงแล้วหลายท่านบอกโอ้จะมาเล่าให้ฟังทำไมก็รู้อยู่แล้ว
ตอกย้ำเพราะดิฉันก็ยังแอบเห็นใครก็ตามที่ถอดหน้ากากอนามัยแล้วทิ้งขยะเลยอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตแบ่งปันแล้วกันคุณผู้ชมสมมุติว่าเราใช้หน้ากากอนามัยอันนี้เสร็จแล้วถูกไหม
ถอดออกมาจากหน้าเราเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็พับครึ่งนะคุณผู้ชมนะ
พับครึ่ง พยายามเลี่ยงขอบด้านนอกถูกไหมคะแล้วก็พับครึ่งอีกทีนึง แบบนี้ อ๋ออย่างนี้
คือม้วนให้มันเล็กที่สุด อะอันนี้เลี่ยงไม่ได้เราต้องจับแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเราต้องล้างมือละ ครับ
แล้วก็มัดมัดมัดให้แน่นคือให้มันเล็กให้มันรู้สึกว่าเป็นขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ
จากนั้นใส่ถุงพลาสติกจะเป็นถุงแกงถุงอะไรก็ได้นะใส่รวบรวมลงไปแล้วคุณก็รวมให้มันให้มันเต็ม
เออแล้วก็ยังไงปิดให้สนิทแล้วก็ไปทิ้งในจุดที่เขา รองรับเอาไว้
และที่สำคัญมือของเราค่ะเจลแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอลที่ฉันอยู่ในกระเป๋าลึกมาก
ไม่ดีไม่ทันแต่ไม่เป็นไรนะคะก็คือจะไปล้างมือจะไปเจลแอลกอฮอลอะไรก็แล้วแต่
นี่คือแค่ทำให้ดูอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้
อันนี้คืออันใหม่ อันนี้อันใหม่อันใหม่ทำให้ดูเฉยนะคะก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
เพราะว่าอะไรถ้าหากว่าเราทิ้งคว่างไปเลยเนี่ยคนทำงานหนักคือเจ้าหน้าที่
คนเก็บขยงขยะแล้วถ้าเขาติดเชื้อมาก็เป็นปัญหาต่อไปอีกยืดเยื้อเรื้อรัง
แต่ถ้าเราดูแลขยะของเราเนี่ยคนละชิ้นเท่านั้นเองทุกอย่างก็น่าจะเบาลง
เจ้าที่ทำงานน้อยลงความเสี่ยงพวกเราก็น้อยลงด้วย
อันนี้นำมาฝากเป็นความรู้เล็กน้อยฝากแชร์กันด้วยนะคะ